นักร้องหนุ่มค่ะพี่เอ็มอัธพลค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะโดนคู่กรณีอ้างว่าเป็นสปอนเซอร์ล้อแม็กซ์นะคะ
แล้วก็โพสต์กล่าวหาว่าเอาล้อแม็กซ์ไปขายไม่คืนเนี่ยแหละคุณผู้ชม
จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเผยว่ากำลังเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เพื่อให้ทุกคนรับทราบข้อเท็จจริงค่ะ
ตอนนี้ได้มอบหมายให้ทนายความติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งมา

เขาไม่ได้ให้ผมเขาให้แฟนผม
อย่างนี้ทำให้เราแบบเสียหาย ก็เสียหาย

เพราะว่าให้มันทีเดียวคือผมไม่อยากบอกว่าตอบหลายรอบ
หรือว่าให้คนทั่วไปแบบว่ามานั่งถามผมหลายรอบ
จริงตอนแรกจะนัดจะนัดช่วงนี้แหละ

ไปเดินทางไปต่างประเทศไม่รู้ญี่ปุ่นหรือประเทศไหนนะครับก็คือ
ก็เลยว่าโอเคงั้นให้เขากลับมาก่อนก็ได้ ค่ะ ก็ต้องรอเคลียร์กันต่อไปเนาะ